ถ้ามันล้ำเส้นที่อะไร มัน ก็ตาม นั้น ก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่
ผมไม่ล้ำอยู่แล้ว ผมอยากรู้ว่านี่ดี
มันใช่เรื่องไหมพี่สนามเนี่ยสนามรถแข่งพี่มาตั้งหน้าสนาม
แล้วเด็กน้อยมันจะเข้าไปทางไหน เข้าป่าหรือยังไง ดีแล้ว
ทำไมพี่ไม่ตั้งด่านข้างนอกมันไม่มันไม่มีถนนให้ตั้งหรือยังไง
ดีดีแล้วล่ะที่เขาจะไม่ดี

ก็ถ่ายกันไว้ด้วยนะเก็บเป็นเป็นหลักฐาน
ตัวเอง ไปเอาไปเลย จะได้เคลียร์ครับ
เขาใช้กฎหมายทำพวกมึงเองแหละ

ทำอะไรไม่ได้หรอก

มดเลยเนี่ย ถ่ายไว้แล้วก็ลงเฟซแล้วก็ประชาสัมพันธ์ด้วยนะว่าตำรวจเนี่ยกดขันตรงนี้จะได้ช่วย

จริงก็คือรถก็ขับมาใช่ไหม เออขับมาแล้ว อ่า

ถ้าไม่มีสนามถนนก็ไม่มีเกิดขึ้น

ณะเราก็ต้อง เอ่อ เอ่อแก้ปัญหาโดยการเอ่อบรรทุกมา ยุ่งเลย
ที่ผมจัดรถแข่งมาเนี่ยผมก็เคยเห็นไปปิดสนามอยู่ทีทีเดียว

แค่นั้นเองเขาก็ คุยกันรู้เรื่องเขาก็ปล่อย ไม่ได้ไม่รับไม่รับอนุญาตหรือเปล่า

ทะเบียนรถท่อดังที่จะเข้าสนามนะครับ
ถ้าพี่มีสนามฟังผมนะเอาความเป็นจริงนะ
ถ้าพี่มีสนามแล้วไม่ให้เด็กน้อยเข้ามาในสนาม

รถที่ขนมารถแต่งที่ขนใส่กระบะมาผมให้เข้าหมด ครับน้องๆพวกนี้ที่มีปัญหาคือรถทอด

อาจจะมีแค่มอไซค์ แค่นั้นขอให้มัน

มี
อำนาจใช้อำนาจ
อย่างเดียวเลย แล้วเด็กน้อยมาสนามที่ไม่
รถแข่งสนในกระบะมันไม่เข้าหมด